สงขลาครับเกิดเหตุสลดครับคนร้ายบุกมา
แล้วก็ยิงวัยรุ่นผู้ชายอายุประมาณยี่สิบปี
คือยิงนัดแรกเสร็จแล้วเนี่ย ผู้ตายพยายามกระเสือกกระสนหนีตายนะฮะ
คือคลานไปหลบอยู่ที่มุมเตียงแล้วก็ยังตามมายิงซ้ำอีกสามนัด

ชาวบ้านได้ยินเสียงดังปั้งปั้งปั้งตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเสียงประทัด
เลยไม่ทันได้เอะใจรู้อีกทีมีคนถูกยิงแล้วสุดท้ายเขาตายครับ
ค่ะ ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยครับ
ตำรวจสภ.สะเดาสงขลารับแจ้งและดูสภาพสิครับ
ศพของผู้ตายนี่ก็กระสุนเข้าร่างด้วยนะฮะมีเหตุการณ์คนถูกยิงครับ
ที่ห้องเช่าในพื้นที่ซอยลมโชย บ้านด่านนอกที่อำเภอสะเดา
จังหวัดสงขลาไปตรวจสอบก็มีคราบเลือดเต็มพื้นเลยฮะ
เนี่ยแล้วมุมเตียงเห็นไหมฮะมุมเตียงตรงนี้

แล้วตามพวกผนัง คือมีคราบเลือด ใช่
เหมือนว่าผู้ตายเนี่ยตอนที่เขาถูกยิงเนี่ยฮะ

ก็พยายามที่จะวิ่งกึ่งคลานเพื่อจะหนีตาย
บางทีแล้วเดินไม่ไหวเอามือช่วยพยุง
แล้วก็เลือดเต็มพื้นเต็มเตียงแบบนั้นแหละครับ
คราบเลือดเยอะมากแล้วมีปลอกกระสุนเก้ามอมอตกอยู่
ที่ประตูหนึ่งปลอกในห้องเจออีกสามปลอกครับ

ตอนแรกเนี่ย ผู้ตายตรวจสอบแล้วทราบชื่อคือนายวัชโรดม
อายุ ยี่สิบ ปี พื้นเพเป็นคนจังหวัดตรังครับ
กระสุนเข้าที่บริเวณเอวทะลุสะโพกหนึ่งนัด
แล้วก็โดนเข้าไปที่หัวหนึ่งนัด กกหูอีกหนึ่งนัด
จุดนี้ สำคัญทุกจุดเลยครับ ค่ะ
อาการตอนแรกคือสาหัสนะครับเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาล
ลองขึ้นเทียบภาพที่เราเห็นตอนแรกสิครับ
ว่าร่างของเขาที่นอนนิ่งๆแล้วมีรูกระสุนเจาะนั่นน่ะ
คือทุกคนก็ภาวนาว่าขอให้รอดเถอะ
แต่สุดท้ายก็ไม่รอดหรอกครับเพราะว่าอาการหนักสาหัสจริง

นี่นะฮะ โดนไป สาม จุด
คนร้ายหลังก่อเหตุหลบหนีไปครับ
ถามชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
จอดอยู่หน้าปากซอยห่างจากห้องเช่า
ที่เขามาก่อเหตุเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตร ก็ไม่กี่สิบเก้าครับ
จากนั้นคนร้ายเดินมาที่ห้องเช่าแล้วถือปืนมาในมือ
เข้าไปคุยกับผู้ตายสักพักเสียงคนทะเลาะกันดังขึ้น
แล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดติดกัน
จากนั้นคนร้ายเนี่ยนะฮะเดินออกมาแล้วก็ไปขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค

ตำรวจตั้งประเด็นเบื้องต้น สาม ประเด็น
ประเด็นนี้มันอาจจะมีความเชื่อมโยงกับประวัติของผู้ตาย
ก่อนหน้านี้ที่อาจจะมีเรื่องมีคดีติดตัวด้วยหรือเปล่า
คดีแรกผู้ตายเนี่ยนะฮะ เคยต้องโทษ
คดีพกพาอาวุธมีดที่สาธารณะเมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา
อีกหนึ่งปมฮะผู้ตายเคยไปขโมยมอเตอร์ไซค์ของผู้อื่นแล้วเอาไปจำนำ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ ปิดบัญชีแค้นระหว่างคนร้ายกับผู้ตาย
อาจจะมีการหักหลังเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจผิดกฎหมาย
ธุรกิจสีเทาหรือเปล่า ตั้งเอาไว้ สาม ปมนี้นะฮะ
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวอยู่ระหว่างการตรวจสอบขยายผลครับ
ในระหว่างนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณวิมลวันธรรมภักดีครับ
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุซอยลมโชยที่อำเภอสะเดาเนี่ยนะฮะ
แล้วจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นบริเวณเมืองหน้าด่านชายแดนไทยมาเลเซียด้วยครับ
ไปพูดคุยกัน เรามีโอกาสได้ตรวจสอบครับ
พบว่าซอยที่เกิดเหตุค่อนข้างจะแคบมีมอเตอร์ไซค์เท่านั้นที่จะสามารถวิ่งเข้าออกได้
ห้องเช่าแบ่งเป็นห้องเช่าสองชั้นอยู่ติดกับถนน
เพื่อนบ้านเขากำลังช่วยกันทำความสะอาดครับเก็บข้าวของของผู้ตายออกจากห้อง
เพราะว่าญาติญาติส่วนใหญ่อยู่ที่สตูล
คือพื้นเพผู้ตายอยู่ที่ตรังแต่ว่าญาติอยู่สตูลแต่มาถูกยิงตายที่สงขลา
นี่พยายามที่จะทำความสะอาดแล้วแต่คราบเลือดก็ยังทิ้งร่องรอยเอาไว้แบบนี้ครับคุณมิ้วคุณผู้ชม
ร่างผู้ตายยังฝากไว้ที่นิติเวชโรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนช่วยชีวิตผู้ตายไว้คนแรกเลยเนี่ย
เล่าให้ฟังบอกว่าปกติผู้ตายเขาจะปิดประตูใหญ่
ซึ่งประตูใหญ่มันจะอยู่ติดกับถนนเลยฮะเพราะว่าห้อง เช่ามันอยู่ติดถนนมีสองชั้นใช่ไหมครับ ค่ะ
ปิดประตูใหญ่แล้วนอนอยู่ในห้อง แต่ไอ้คืนที่เกิดเรื่องเนี่ย
ผู้ตายเนี่ยเหมือนทำสวนทางกัน
เปิดประตูใหญ่ที่ติดกับถนนซึ่งทุกคืนจะต้องปิดดันเปิดครับ
เปิดประตูใหญ่แล้วล็อกประตูเหล็กที่คนในหอจะใช้เดินทางเข้าออก
จากนั้นได้ยินเสียงคนเขาพูดว่าพอพอไม่ต้องคุยแล้ว
แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นสามนัด เธอบอกว่าตอนแรกไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนนะครับ ค่ะ
เข้าใจว่าเป็นเสียงประทัดลูกบอล
แถวนั้นเด็กๆจะจุดจุดประทัดกันบ่อย ก็เลยไม่เอะใจ อา
แต่พอเดินไปดูปรากฏว่าอ้าวตอนนั้นคือร่างผู้ตายเนี่ยชุ่มโชคไปด้วยเลือดครับ
แล้วตะเกียกตะกายจะไปที่เตียง เขาดึงขาเอาไว้นะฮะ
คือเธอพยายามที่จะดึงขาไว้แล้วจู่ๆผู้ตายหันมาพูดบอกว่า

เหมือนเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วฮะจังหวะนั้นนะครับเหมือนเริ่มเพ้อแล้วหรือเปล่า

เพราะเขาเป็นคนที่แบบว่าเด็กบ้าบอเราจะออกมาด่าว่า
มึงจะจุดทำไมมันทุ่มมึงแล้วอะไรแบบ
คือเขาจะนอนอะไรแบบนี้ไงมันต้องมีอะไรสักวันที่ต้องด่าอะไรแบบนี้
แต่คือเขาว่าพอมันไม่ใช่ประทัดแล้ว
แล้วก็ความรู้สึกเรากลัวเนอะ

พอเขาวิ่งออกไปเราไม่เห็นแต่เราไม่เห็นคือนอนอยู่กองเลือดแล้วอะไรแบบนี้ใช่

พอถามอีกทีคือเขาพูดไม่รู้เรื่องแล้ว

ก่อนที่เขาจะตายนะครับ

ในวงจรปิดเนี่ยฮะหนึ่งทุ่มสามสิบสามนาที

ลองฟังฮะ

นัดแรกเนี่ยดังโป้งตอนหนึ่งทุ่มสามนาที
กับอีกห้าสิบหกวินาที

ชาวบ้านเขาบอกว่าตอนแรกเข้าใจว่าเป็นเสียงประทัด

อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งครับคุณมิ้วคุณผู้ชมดูฮะ

ที่มอเตอร์ไซคันนี้ออกมาเป็น

รถที่เข้าออกได้คือมอเตอร์ไซค์นะครับ

หนึ่งชั่วโมงดังนั้นที่เมื่อกี้ผมบอกว่า
เป็นสองทุ่มเสร็จ
หักไปหนึ่งชั่วโมงก็ต้องเป็นหนึ่งทุ่ม

นี่ขี่กลับมา เนี่ยฮะ นี่อีก ด้านหนึ่ง แคบ

หักไปหนึ่งชั่วโมงก็คือหนึ่งทุ่มสิบ

เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะครับ

เมื่อกี้นี้และเทียบกับกล้องนี้หน่อยสิครับ

แล้วมันจะใช่ไหมกับมอเตอร์ไซคันนั้น
ที่ขี่เข้ามาในซอยตอนช่วงประมาณ

แต่ตัวเลขหน้าจอมันจะไปเห็นที่สองทุ่ม

ช่วงเวลานั้นมอเตอร์ไซค์ขี่สวนออกมา

ประมาณทุ่มสี่นาทีนะฮะ

เดี๋ยวคุณตำรวจคงจะต้องตรวจสอบขยายผล

รับจ้างและงานก่อสร้างเช่าห้องอยู่กับแฟน

เปิดบัญชีม้ารับฟอกเงิน
ก็เลยทำให้ผู้ตายอยู่คนเดียวครับ

อันนี้เขาบอกว่าจะเป็นลางหรือเปล่า
เป็นลางก่อนเกิดเรื่องเศร้าหรือเปล่า

แล้วโทรศัพท์ไปหาแม่ครับ

แม่เนี่ยทำงานก่อสร้างอยู่ที่สตูล

นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านบอกว่าปกติไม่เคยเห็นนะ

แล้วสุดท้ายพอตกค่ำมาถูกยิงแล้วก็ตายลองฟังฮะ ดูแล้วน่าจะเป็นเรื่องอะไรอะคะพี่ ก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่าบางทีเด็กคนนี้มันก้าวร้าว
บางทีก็เป็นคนที่แบบพูดแบบพูดแบบไม่คิดอะ

พี่เขาผงผางแล้วก็แบบว่าเออ

ปมเหตุเบื้องต้นสามประเด็นที่ตำรวจตั้งเอาไว้ได้ใช่ไหมครับ
หนึ่งในนั้นมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับจำนำรถยนต์
ที่ไปขโมยมอเตอร์ไซค์คนอื่น มาใช่ไหมฮะ ค่ะ
ล่าสุดครับผู้ก่อเหตุมอบตัวแล้ว
เห็นว่าชื่อในจายอายุ หกสิบหก เป็นคนรับจำนำรถมอเตอร์ไซค์จากผู้ตาย
แต่เบื้องต้นนายจายปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่ระหว่างสอบปากคำ
แล้วก็เตรียมที่จะพาตัวนะครับขอหมายสารฝากขังวันพรุ่งนี้
ส่วนมอเตอร์ไซค์เนี่ยทราบมาว่าคนที่นำไปจำนำคือน้องชายของผู้ตาย
การก่อเหตุในครั้งนี้เขาใช้คำว่าเป็นการยิงฝากฮะ เป็นการยิงฝากนะครับอืม
เดี๋ยวคงต้องรอตามความคืบหน้ากันต่อเอ๊ะ ใครอะที่ฝากมาเนี่ย
นะคะก็ต้องขยายผลเพิ่มเติมด้วย